นี่เรื่องของสายมุดสายแทรก ปกติจะเห็นเป็นมอเตอร์ไซค์นะ เอาอีกแล้ว อ่า
ช่องเล็กๆ แทรกจังเลยแทรกจัง เลยแต่รอบนี้เป็นรถใหญ่คุณผู้ชมฮะ ค่ะ
แล้วพยายามจะเบียดจะปาดจะแทรกคลิปนี้คนดูแล้วบอกตรงกันว่าคุ้มแล้วค่าเน็ต
โอ้ยลุ้นตามเลยคุณผู้ชมฮะ เมื่อกี้ก็นึกว่ารถเล็ก ไม่ใช่นะ
นี่กล้องติดหมวกของรายเดอร์นะก็ขี่มาอยู่เลนกลางนี่ ไปจุ๊บเขาก่อนอะ
ไปชนท้าย หลังจากนั้นก็คอหักมาแบบนี้คุณผู้ชมฮะเป็นปลาทูเลย เออ
เนี่ยอยู่คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เขาบอกขี่มาอยู่ดีๆเห็นรถพ่วงโผล่มาทางขวามือแล้ว
เบรกล้อตายเลย เห็นแล้วล่ะว่าจะปาดแซงจากเลนขวาสุดท้ายแซงไม่พ้นครับก็ไปชนท้ายรถบรรทุกข้างหน้าเล็กน้อย
แล้วก็เสียหลักส่วนหัวรถเนี่ยหมุนกลางถนนเลยเกือบเหมือนกัน
มอเตอร์ไซค์ของรายเดอร์คนนี้เกือบจะเข้าไปชนซ้ำเหมือนกัน
ถูกโพสต์โดยเพจเฮียขับรถครับ
แล้วก็คนมาคอมเมนต์กันบอกลุ้นตามบางคนก็บอกจุดจบสายมุด
แล้วก็ส่วนใหญ่จะบอกว่าคุ้มค่าเน็ตครับ